หนูถามว่าเอ้ยถามจริงบู้
ทำไมบู้เลือกกี้เป็นแฟนแล้วก็เป็นคู่ชีวิต

เพราะกี้มีตรงนี้กี้เลยชนะทุกคนเลย

พอบู้ไม่มีหนูก็ สะกิดใจอึกเลยว่า บู้ไม่มีคืออะไรอะบู้มีพ่อแม่ พ่อแม่บู้เสียหมดแล้ว
มันมีอยู่เพจเพจหนึ่งโพสต์ว่าบูบู ต่อต้านกระแสเกาะเมียกิน
ซึ่งแบบบู้จิตตกมากแล้วบู้ก็เป็นคนที่กูทำมาหากิน
มีเงินเองเลี้ยงตัวเองแล้วหนูมาด้วยชีวิตติดลบกับเงินสามแสนบาทที่เป็นหนี้
จริงตอนนี้หนูรวยมาก แล้วเมื่อก่อนอะใครเป็นคนใช้หนี้แทนหนูอะ มันไม่มีใครลื้อฟื้นย้อนหลังไง ค่ะ
แล้วหนูก็ไม่สามารถที่จะพูดแทนบู้ได้แหมก็อวยผัวตัวเองมันก็กลายเป็นอย่างนี้
ก็เลยปล่อยเลยตามเลยจนบู้ก็ขอใช้ชีวิตแล้วก็ขอแก้คำสบประมาทนี้ด้วยตัวเองคือ
จะซื้อน้ำแข็ง แล้ว ตู้เย็นหนูมันก็พูดง่ายๆคือมันตู้เล็ก เราก็ซื้อตู้เย็นมือสองมา
ภาพสะเทือนใจหนูมากแล้วหนูก็จดจำทั้งชีวิต
หนูก้มที่นอนหนูแล้วหนูก็ก้ม
สิ่งที่หนูเห็นคือหนูเห็นหน้าบู้บู้ก้มอีกฝั่งหนึ่ง

เราไม่มีขนาดนั้น แต่หนูก็ คือ
ถ้าหนูเห็นเหรียญบาทหนูก็จะดีใจอีกแบบนึง
แต่สิ่งที่หนูเห็นคือหนูเห็นหน้าบู้อีกฝั่งหนึ่ง
เราส่องผ่านใต้เตียงกันมาเพื่อหาเงินเหรียญบาท
ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องสู้กันไปจนทุกวันนี้
มันสะเทือนใจหนูเคยจนหนูเคยจน
ทำไมหนูรักบัวในขณะที่หนูไม่มี

และตอนนี้หนูมีเยอะมาก
คนคนนี้แล้วหนูจะทิ้งเขาไปทำไมเพราะอะไร